ต่อเนื่องจากเรื่องนี้คุณผู้ชมครับแน่นอนก็ต้องมีการส่งเจ้าที่ไปเจรจา
ก็มีการส่งหัวหน้าชุดพญาเสือไปเจรจากันกับวังช้างอายุทยา
แน่นอนก็ต้องมีคนที่ไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ไปดูนะฮะว่ามีเจรจาตั้งแต่กี่โมงและความคืบหน้าตอนนี้เป็นอย่างไร
เห็นล่าสุดบอกว่ามีการนำหมายสารเข้าไปตรวจค้นด้วยนะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณมีชัยจันศิลาครับ
เป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
คุณมีชัยสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทางด้านของหัวหน้าชุดพญาเสือลงไปพูดคุยกันตั้งแต่กี่โมง
ระหว่างการพูดคุยกันเป็นอย่างไรบ้าง
สถานการณ์ตึงเครียดหรือว่ามีการกระทบกระทั่งกันบ้างไหมครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเมื่อในเวลาประมาณแปดโมงสามสิบนาทีนะครับ
ได้นำช้างสองเชือกนะครับได้มาปิดทางเข้าออกนะครับ
เพื่อไม่ให้เจ้าที่นะครับของพญาเสือเข้ามาในพื้นที่นะครับ
แต่แต่ขณะนี้นะครับทางล่าสุดนะครับ
เมื่อเวลาสิบนาฬิกานะครับ เอ่อนายชัยวัฒน์นะครับ
หัวหน้าพญาเสือนะครับได้นำทีมนะครับ
เจ้าที่มากว่ายี่สิบนายครับเข้ามาในพื้นที่
แล้วก็ได้เจรจากับเจ้าของกวางช้างนะครับ
คือนางสาวนะครับ ล่มทองทรายนะครับ
มีพันธุ์นะครับเป็นเจ้าของกิจการวังช้างครับ
ขณะ นี้นะครับและขณะนี้นะครับได้เจรจาเกิดขึ้นมาแล้วครับครับ
เจรจาก็คือว่าการเอาตัวรูปภัณฑ์นะครับ
ทั้งทั้งหมดนะครับทั้งสี่สี่เชือกนะครับ
ว่ามาดูครับว่าเป็นเป็นช้างช้างป่าหรือไม่ครับ
ครับ จากการเข้าไปตรวจสอบเบื้องต้น
ข้อมูลนั้นตรงกันกับข้อมูลของหัวหน้า
ชุดพญาเสือหรือไม่ว่ามีการสวมรูปภัณฑ์ของช้างในครั้งนี้ฮะ

ขณะนี้เอ่อตรงกันนะครับขณะนี้ครับตรงกันนะครับ
คือตอนนี้กำลังตรวจตรวจอยู่ครับขณะนี้ครับ
ครับครับเบื้องต้นคือจะตรวจช้างทุกเชือกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับขณะนี้ครับแต่เบื้องต้นนะครับเอ่อ
เบื้องต้นแล้วครับตอนนี้ครับแต่ล่าสุดนะครับครับ
ทางพญาเสือครับไม่สามารถเอาช้างออกไปได้
เพราะว่าตกลงกับเจ้าของวังช้างนะครับขณะนี้นะครับว่า
จะให้เกียรตินะครับให้ช้างอยู่ที่นี่ก่อนครับขณะนี้นะครับ
ค่ะแล้วเอกสารของเจ้าหน้าที่ชุดพญาเสือที่ก่อนหน้านี้
เอามายืนยันว่าช้างกลุ่มนี้ถูกสวมรูปภัณฑ์ตรงนี้
หนึ่งเชือกตอนนี้มีพ่อกับแม่ที่ถูกระบุไว้ถูกต้องแล้ว
ตอนนี้นะครับกำลังเจรจาอยู่ครับตอนนี้ครับกำลังเจรจาอย่าง
อย่างตึงเครียดนะครับว่าเพราะว่าทางทางพญาเสือครับหาว่า
ทางทางนี้ครับปลอมแปลงเอกสารนะครับ ทาง หาว่าทางเนี้ยคือ หาเอกสารที่มีเจ้าที่ อ๋ อ
บางกลุ่มครับที่ช่วยเหลือทางนี้แต่ทางนี้ทางวางช้างยืนยันว่าเป็นช้างถูกต้อง
ตอนนี้หมายถึงว่าตรวจเองหรือว่าได้รับเฉพาะเอกสารจากทางวังช้างคะ
ขณะนี้ครับ ครับแต่เบื้องต้นเนี่ยหัวหน้าชุดพญาเสือก็มีหมายสารของ
อีกครั้งต่อหน้าสื่อมวลชนทุกแขนงครับตอนนี้ขณะนี้ครับ
ครับได้กำหนดกรอบเวลาไหมครับว่าจะตรวจเสร็จประมาณสักกี่โมง
แล้วก็จะรู้ผลอย่างชัดเจนเมื่อไหร่ครับคุณมีชัย
ประมาณอีกประมาณอีกประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครับขณะนี้ครับ
ตอนนี้ขณะเริ่มเริ่มตรวจอีกครั้งหนึ่งครับ
เพื่อต่อหน้าสื่อมวลชนแล้วก็เจ้าที่ทุกหน่วยงานครับ
ไม่ได้มีเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันระหว่างเจ้าหน้าที่ในปางช้าง

ไม่มีครับไม่มีครับคุยกันได้ดีครับตอนนี้ครับตอนนี้ครับ
ค่ะและถ้าผลออกมาทั้งหมดช้างทั้งสี่เชือก
ตรงนี้ช้างทั้งหมดจะยังอยู่ที่วังช้างแลพะเนียดไหมคะ
อยู่ครับอยู่แน่นอนครับต้องอยู่แน่นอนครับเพราะว่าทางนายทองเหลืองมีพันธ์
แล้วก็ร่มทองทรายก็ยืนยันว่าไม่สามารถที่จะเอาช้างไปได้ครับ
เพราะว่าเป็นช้างที่คลอดจากวังช้างแหล่พะเนียดจริงครับครับ ครับ
ได้ครับถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเดี๋ยวให้คุณมีชัยบรรยายงานเพิ่มเติมเข้ามานะครับ
ครับผม ครับ ครับครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ไม่อยากพลาดชมรายการชัดข่าวเที่ยง กด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยง รวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลายรายการจากทางไทยรัฐทีวีนะคะ กดเลยนะครับ